อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นการร้องเรียนโรงพยาบาลเหมือนกัน
เป็นชาวต่างชาติร้องเรียนโรงพยาบาลหัวหินบอกว่า

แล้วก็มีบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นชาวต่างชาติ

ตวิศวกรชาวดัตวัยห้าสิบปี
ซึ่งจริงเขาอาศัยอยู่กับภรรยาชาวไทยในจังหวัดประจวบคลีขันนะครับ
เขานำเอกสารหลักฐานมาร้องเรียนต่อสื่อมวลชน

แต่ว่าเขาก็ต้องออกมาร้องเรียนเพราะต้องการได้รับความยุติธรรม
แล้วก็ถือว่าเป็นการบอกต่อให้สังคมได้รับรู้เรื่องนี้
เขาบอกว่าเขาถูกโรงพยาบาลหัวหินเก็บค่าบริการแพงเกินจริงครับ
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน
โดยเขาเล่าว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้และเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่เจ้าหน้าที่การเงินอ้างว่าตัวเขาเป็นชาวต่างชาติ
ก็ต้องเรียกเก็บเงินเพิ่มเป็นค่าบริการผู้ป่วยต่างชาติครั้งละ สามร้อย บาท
หรือในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่ารักษาพยาบาลรวมค่าเวชภัณฑ์ในแต่ละครั้ง
เรื่องนี้นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ชี้แจง
เพราะว่าเราก็ต้องไปสอบถามกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดนะ
รองผู้ว่าชี้แจงบอกว่าไม่มีระเบียบหลักเกณฑ์รองรับการเรียกเก็บเงินลักษณะนี้
และสาธารณสุขจังหวัดก็ได้มีการสั่งการให้ทางโรงพยาบาล
จ่ายเงินคืนให้กับนายเออร์วิน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาท
หลังจากที่นายเออวินเข้ารับการรักษา สิบสี่ ครั้ง
ตั้งแต่เดือนมกราคมปีห้าแปดจนถึงเดือนกันยายนปีห้าเก้
โดยให้จ่ายเป็นเช็คหรือเงินสดนะครับ
แต่ว่าตัวนายเออวินยืนยันนะว่าไอจะไม่ยอมรับเงินคืนนะ
เพราะไอต้องการฟ้องร้องผู้กระทำผิดแล้วก็เรียกค่าเสียหายเพิ่ม
เนื่องจากโรงพยาบาลเก็บเงินส่วนเกินจากชาวต่างชาติทุกรายนานหลายปีแล้ว
ตัวผมเองเนี่ยเป็นแค่เคสเดียวแล้วคุณคิดดูถ้าเคสชาวต่างชาติที่ไปรักษาเนี่ย
จะตั้งกี่เคสและเก็บไปกี่บาทแล้วนะครับ
นายเออวินก็เลยออกมาเรียกร้องกับสื่อมวลชนอีกครั้ง
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าการเรียกร้องเรื่องนี้มานานสี่ปี
อยากให้จบเรื่องนะโดยทางคณะกรรมการป้องกันและปราบ
ปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชก็ตรวจสอบแล้วว่า
โรงพยาบาลหัวหินผิดจริงจึงอยากให้ออกมารับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย
พร้อมบอกอีกนะครับว่าเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลประจวบคิริขัน
ซึ่งคิดค่าบริการผู้ป่วยชาวต่างชาติครั้งละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรล่ามภาษามือของเรา
ที่อยู่หน้าจอกับเรามา๑ชั่วโมงเต็มแล้วนะครับ